ที่นครนายกเกษตรอำเภอองครักษ์ขับรถยนต์กลับบ้านครับ
เพราะดีที่บาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสพบ้านนาเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักตกคลองส่งน้ำ

ตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
ที่เกิดเหตุเป็นทางโค้งริมคลองส่งน้ำ
พบรถเก๋งโตโยต้าโคโรล่าสีเขียว
พลิกตะแคงอยู่ในคลองที่มีน้ำอยู่ประมาณห้าสิบเซนติเมตร
ตรวจสอบพบว่าล้อหลังด้านซ้าย
ไฟหน้าพังเสียหายแต่ไม่พบคนขับอยู่ภายในรถ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่าคนขับคือนายวัญชัยสังคธรรม
อายุห้าสิบสามปีเกษตรอำเภอองครักษ์ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ซึ่งหลังเกิดเหตุมีพลเมืองดีช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
จากนั้นภรรยาของนายวัญชัยเดินทางมาที่เกิดเหตุระบุว่า

ซึ่งก่อนเกิดเหตุนายวัญชัยกำลังขับรถกลับบ้านที่อำเภอปากพลี
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักพุ่งตกลงไปในคลอง
เพราะดีที่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ที่จังหวัดชนบุรีเกิดอุบัติเหตุบนทางคู่ขนานถนนมอเตอร์เวย์สาย เจ็ด ตอนที่ สอง
ในพื้นที่หมู่แปดตะบนบางพระอำเภอศรีราชา

พบรถพ่วง สิบแปด ล้อบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
พุ่งชนท้ายรถพ่วงที่บรรทุกเหล็กม้วนมาเต็มคันพังยับเยิน
ตรวจสอบภายในรถพ่วงบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
พบนายทวีทรัพย์ชนะวาธีอายุ สามสิบ ปีคนขับ ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ถูกอาจติดคาซากรถกู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือออกมา
พบว่าข้อเท้าขวาขาดเจ้าหน้าที่จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนขับรถพ่วงบรรทุกม้วนเหล็กระบุว่ากำลังเลี้ยวซ้ายเข้าซอยกลับโรงเหล็ก
ที่อยู่ห่างออกไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรแต่หางพ่วงยังอยู่บนถนน
คาดว่ารถพ่วงคู่กรณีหากหลบรถเก๋งจึงพุ่งมาชนท้ายอย่างแรง
เกิดดูปฏิเหตุรถขนไก่สดพุ่งชนท้ายรถบรรทุกอ้อยบนทางหลวงหมายเลข สองสี่
ในพื้นที่บ้านเซ็มตะบนปลืออำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์
ทำให้รถบรรทุกไก่สดด้านหน้าพังยับเยินยุบเข้าถึงห้องโดยสาร
ภายในรถพบนายธนพลพันรหารอายุห้าสิบห้าปีคนขับเสียชีวิต
ถูกอาจติดพวงมาลัยและหญิงวัย ห้าสิบห้า ปี มีแผลฉีกขาดที่ศีรษะอาการสาหัส
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนรถบรรทุกอ้อยเสียหลักตกร่องกลางถนนพังยับเยินล้อหน้าหลุดอ้อยตกกระจัดกระจาย
เจ้าหน้าที่เร่งเคลื่อนย้ายรถคันเกิดเหตุพ้นกิดขวางการจราจร
และอยู่ระหว่างสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง